ส่วนเหตุการณ์นี้คนก่อเหตุก็อ้างว่าเป็นเพราะคับแค้นใจ
ถูกด่าถูกด่าว่าเข้าไปขโมยของแล้วเอาไปขาย
แต่ก็โอ้โหไปทำร้ายเขาถึงขั้น
เอาจอบเอาเสียมที่เอาไว้แบบตัดย่าดายย่า
ไปฟาดหัวจนเขาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าตายที่บ้าน
ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ยแหละค่ะก็ไปตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อว่านางจำรัฐสุริเยศอายุหกสิบห้าปี

ขมับด้านซ้ายมีรอยแผลจากการถูกจอบตี
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ข้างแคร่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน
คนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายค่ะ
นายอำนาจสะพังแก้วอายุสามสิบสองปี
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับนายนินทรัพย์อยู่อายุแปดสิบแปดเป็นสามีของผู้ตาย
แล้วเป็นลุงของคนก่อเหตุค่ะ

ปกติเนี่ยคนก่อเหตุไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ
นานนานทีจะมาที่บ้านล่าสุดหายไปอุ้ยแปดเก้าเดือนนะคะ
กลับมาได้สองวันก็มาก่อเหตุเนี่ย
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ในนินที่มีศักดิ์เป็นลุง
กับนางจำรัฐมีศักดิ์เป็นป้า
และในอำนาจคนก่อเหตุนั่งอยู่ด้วยกันสามคน

นินเดินออกจากบ้านไปไปซื้อของ
ให้นางจำรัฐกับนายอำนาจนั่งอยู่หน้าบ้านสองคน
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
แต่เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
เพื่อนบ้านก็นั่งอยู่หน้าบ้านของตัวเอง
พอนายนินออกจากบ้านไปปุ๊บ
นายอำนาจกับนางจำรัฐป้าหลานเนี่ยทะเลาะกันเลย
มีปากเสียงกันเลยแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพื่อนบ้านบอกก็กลับเข้าบ้านไปมารู้อีกที
นายอำนาจเอาจอบฟาดหัวนางจำรัฐ
นางจำรัฐเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแล้วอะค่ะ
แล้วหลังก่อเหตุในอำนาจก็ขโมยรถจักรยาน
ญาติของผู้ตายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่านายอำนาจคนก่อเหตุ
เป็นคนไม่ได้ทำงานอะไรไม่มีอาชีพอะไรไม่เคยทำงานเลยอะค่ะ
ติดยาเสพติดด้วยทุกครั้งที่มาบ้านหลังเนี้ยก็เพราะว่าไม่มีเงิน
หมดเงินมามาขโมยของในบ้าน ได้ของไปก็เอาไปขาย ครับ
พอได้เงินก็หายไปเงินหมดก็กลับมาอีกทำแบบนี้อยู่บ่อย
นี่ล่าสุดก็หายไปแปดเก้าเดือนกลับมาสองวันก็มาก่อเหตุเลย
ตอนนี้ของมีค่าในบ้านไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเงินเครื่องทองเหลือง
ถูกขโมยไปหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักชิ้นเลยนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนางจำรัฐก็เลยตำหนิไง
ก็เลยดุด่าบ้างอะไรบ้างคาดว่านายอำนาจก็ไม่พอใจครับ
แค้นใจที่ถูกด่าก็เลยลงมือฆ่านางจำรัฐที่มีศักดิ์เป็นป้าค่ะ
ไม่ค่อยได้อยู่นะครับเขาอยู่อีกบ้านหนึ่งอยู่บ้านลูกสาวของนี้ตรงบ่อน้ำผู้
นานมาครั้งมาเขาจะมาหาอะไรไปขายอย่างนี้
เอาไปขายไปขอตังค์มั่งอะไรมั่งทีนี้เขาก็ห้าม
คนตายเขาก็ห้ามอย่างนี้นะไม่ให้เอาว่าเอาไปไปขายหมด
ของนี้มีค่าไว้ขายหมดแล้วอะแล้วก็พานหาเรื่องอย่างนั้น
ช่วงว่างไม่มีใครอยู่ทะเลาะกันเลย

ทีนี้ค่ะทางด้านของญาติของนายอำนาจคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จนายอำนาจหนีไปอยู่บ้านเขานะคะ
แล้วก็ไปขโมยค้อนปอนบอกว่าจะมาชำระบัญชีอีกคนนึง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแม่ที่มีศักดิ์เป็นป้าของนายอำนาจ
เพราะว่านายอำนาจชอบมาขอเงินแต่ก็บ่อยที่แม่ไม่ให้

โชคดีวันนั้นแม่ไม่อยู่นะก่อเหตุเสร็จหนีมาบ้านหลังเนี้ย

มันก็บอกว่าคืนนี้ขอปิดบัญชีอีกอันหนึ่ง

ไอ้เนี่ย มันก็พอมันบอกว่าปิดบัญชี
เมียผมก็ถามว่าพี่ปิดชื่อกับใครมันก็บอกว่า
แม่ไปไหนมันถามหาแม่มันถามหาแม่
พวกผมก็รู้แล้วแหละว่าแม่เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนให้แม่คุณที่โรงพยาบาล
เปลี่ยนให้ศพอะเปลี่ยนให้ศพอะที่โรงพยาบาล
ผมก็โทรบอกว่าให้แม่เปลี่ยนเส้นทางอื่น
เพื่อมันถามหาแม่กลัวมันทำแม่ไง
สันนิษฐานสันนิษฐานในใจว่ากลัวมันจะทำ
ก็เพราะว่าไปขโมยค้อนปอนแล้วถามหาแม่
บอกว่าจะไปชำระบัญชีอีกคนนึงอย่างนี้นึกว่าจะไปแบบทำร้ายแม่
ช่วงกลางดึกเมื่อวานค่ะสรุปแล้วนายอำนาจคนก่อเหตุ
ก็ไปสพกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมไปมอบตัวเองเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากสอบสวนแล้วนายอำนาจก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ไม่พอใจที่ผู้ตายชอบมาดุด่าแล้วก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว
แค้นใจก็เลยเนี่ยฟาดหัวเอาจอบเนี่ยฟาดจนเขาตายอยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็ตัดสินใจมามอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
นำตัวไปฝากขังแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ